เดี๋ยวพาไปที่แรกไปดูเมนูเด็ดที่นี่เลย
เขาบอกว่ามันเป็นตำนานความอร่อยเลยล่ะคุณ

กรอบนอกนุ่มหนึบในจริงแต่เป็นเมนูอะไรไปดูกันที่เชียงใหม่

ขอบอกค่ะว่าร้านนี้ดังมาก
จะดังมากอะไรขนาดนั้น ดังมาก
พอแล้ว ร้านนี้ดังจริงคุณเชื่อยัง

เสียงดิฉันก็ดัง โอ้โหทั้งยาวทั้งดัง

เจ้าของร้านก็คือคุณวิพานายเนธค่ะ
คุณวิพาเล่าให้ฟังบอกว่าร้านเนี่ยขายมาสามสิบปีแล้วนะ

ไม่ใช่แบบเพิ่งเปิดนะขายมานานแล้วสามสิบปี

ตามสภาพของเศรษฐกิจไทยบ้านเรานะคะ
แต่ว่าขายแต่ปลาหมึกทอดอย่างเดียวนะ

คุณเคยทานข้าวเหนียวกับปลาหมึกทอดไหม

เป็นข้าวเหนียวกับปลาหมึกทอด

ส่วนปลาหมึกเนี่ยนะคุณป้าวิพาเนี่ย
เขาจะสั่งตรงมาจากทะเลเลยนะ
ถึงแม้ว่าอยู่เชียงใหม่ก็มีปลาหมึกสดจากทะเลให้ทานกันนะจ๊ะ

หลังจากนั้นก็จะนำปลาหมึกที่ได้มาเนี่ยนะคะ

ก็นำมาหมักกับแป้งสูตรพิเศษ

เขาใช้แป้งที่เป็นส่วนผสมของแป้งเนี่ย

ก็คือแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าและแป้งหมี่

นี่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาเลยนะคะ
รวมกับปรุงกับเครื่องเทศต่างด้วย

คุณป้าวิพาบอกว่าสูตรของคุณป้าเนี่ยนะ
แป้งทอดกรอบต่างเนี่ยโอ๊ยชิดซ้ายไปเลย
ไม่ธรรมดาเพราะว่าแป้งของคุณป้าเวลาที่ทอดออกมาเนี่ยมันจะกรอบนานมันจะไม่เหี่ยว
เข้มข้นถึงรสถึงชาติหอมอร่อยในพริบเดียว
พริบเดียวหมดเลย ไปฟังไหนมา

รสชาติดีไงเลยทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วอร่อย
ข้าวเหนียวร้อนแล้วก็ทอดแบบร้อนด้วยนะก็เลยทำให้เป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้าแล้วก็คนแถวนั้นมาก
คือมีลูกค้าประจำเนี่ยแวะมาซื้อกันไม่ขาดสายเลยนะคะ
ใครที่อยากจะไปลองทานปลาหมึกทอดเจ้าเก่ากับข้าวเหนียวร้อนของป้าวิภาเนี่ยนะคะ
ก็สามารถไปทานกันได้เลยนะคะที่ร้านปลาหมึกทอดเจ้าเก่า
อยู่ที่บริเวณศูนย์วัฒนธรรมเชียงใหม่ถนนวัวลายจังหวัดเชียงใหม่
โมงเช้าไปถึงหกโมงเย็น สิบโมงเช้ายาวไปจนถึงหกโม สิบโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
งเย็นการันตีคุณภาพลำแต่แต่เจ้า
ของดีของอร่อยนะครับไปทานกันได้
แม่เห็นแล้วอยากจะได้ข้าวเหนียวร้อนสักหนึ่งจาน

สบายใจแล้วจะบ้าแล้วมันต้องกินคู่กัน

ยังพูดไม่ทันจะจบเลยโอ้โหนี่ชอบตัดบทอยู่เรื่อยเลยเชียว